พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศที่ท้องสนามหลวงนะครับทางด้านของกรรสได้ร่วมกันกับทางกรุงเทพมหานคร
เพื่อร่วมกันทำความสะอาดรอบพระบรมมหาราชวังรวมทั้งท้องสนามหลวง

เราจึงเห็นประชาชนจำนวนมากเดินทางมาที่บริเวณท้องสนามหลวง
ด้วยจิตใจอันแน่วแน่เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ
เพื่อที่จะมากราบถวายบังคมพระบรมศพ

บรรยากาศที่ท้องสนามหลวงตลอดทั้งวัน

เดินทางมารอขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ

ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง

มีสถิติประชาชนเข้ามาขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ

เปิดให้ขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพมา
โดยยอดจำนวนประชาชนเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน
มามากที่สุดนะครับถึง สี่หมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบเก้า คน
ส่วนในวันนี้ก็คาดว่าจำนวนประชาชน

ก็น่าจะถึง สี่หมื่น คนขึ้นไปเช่นกัน
ขณะที่ในวันนี้กองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อย
หรือกอรรสร่วมกับกรุงเทพมหานคร
ประชุมเตรียมความพร้อมจัดกิจกรรม Big Cleaning Day
รอบพื้นที่ท้องสนามหลวงในวันที่หนึ่งและสองธันวาคมนี้
โดยจะใช้ กำลังเจ้าหน้าที่ ร่วมกับจิต อาสาโดยเรา จะทำต่อเนื่องมาแถวที่

ทำความสะอาด สิบห้า จุดโดยรอบท้องสนามหลวง
นะครับน้ำประปา ส่วนในวันที่หนึ่งและวันที่สองเนี่ยนะครับ
ก็จะมีการ Big Cleaning Day ในพื้นที่
ซึ่งได้กำหนดไว้ทั้งหมดเนี่ย สิบห้า พื้นที่นะครับ
เป็นพื้นที่โดยรอบสนามหลวงเนี่ยเจ็ดพื้นที่นะครับ
แล้วก็พื้นที่ต่อเนื่องจากสะพานผ่านพิภพลีลาไป
จนกระทั่งถึงลานพระรูปทรงม้าเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่แปดถึงพื้นที่ที่
ระบบไฟฟ้า ทั้งหมด การตรวจสอบระบบประปา ระบบโทรศัพท์นะครับ
กล้องวงจรปิด นะครับเรื่องของการฟื้นฟูต้นไม้

ระบุว่ากิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่คืนวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน
หลังเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
โดยกรทมจะเริ่มทำความสะอาดระบบท่อระบายน้ำ
ยาวไปตลอดจนถึงถนนราชดำเนิน
ส่วนเต็นต์จิตอาสาที่บริการเครื่องดื่ม
บริการทางการแพทย์ก็จะทำความสะอาดประจำจุดของตัวเอง
สถานที่ราชการไม่ว่าจะเป็นกรมศิลปากร
ไม่ว่าจะเป็นมหาดไทยไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกลาโหม
ก็จะออกมาร่วมกับกทมทำความสะอาดหน้าบ้านตัวเอง
ทหารเรือก็ทำแถวท่าช้าง

ผ่านชุมชนตรงไหนชุมชนนั้นก็จะออกมาร่วมมือ
ไม่จำเป็นต้องเข้ามาท้องสนามหลวงทั้งหมด
เป็นการร่วมมือกันทั้งภาครัฐและเอกชน
เราจะพยายามทำให้เสร็จในวันที่หนึ่ง
ในวันที่สองเป็นการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
นะครับ เพราะไม่ทำแต่ความสะอาดครับ เราจะเช็คระบบทั้งหมด

ที่จะเปิดให้ประชาชนขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพอีกครั้ง
ก็จะเป็นวันแรกที่จะมีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม
ลดจำนวนลงนะครับจากหกรอบเหลือวันละสี่รอบ
ทำให้ประชาชนมีโอกาสขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพได้มากขึ้น
กอรรสก็ขอความร่วมมือประชาชน
ที่จะเดินทางมาท้องสนามหลวงในวันที่หนึ่งถึงสองธันวาคมนี้นะครับว่า
อย่าเพิ่งเดินทางมานะครับเนื่องจากจะมีการทำความสะอาดครั้งใหญ่
และประชาชนที่อยากจะเป็นจิตอาสานั้น
สามารถโทรไปที่สายด่วน หนึ่งห้าห้า
หรือติดต่อที่กองอำนวยการร่วมกรุงเทพมหานครได้
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท้องสนามหลวงครับ